อีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเหตุสลดเหมือนกันนะคะ
เมื่อลูกเขยเนี่ยยิงทั้งแม่ยายและภรรยาตัวเอง

โดยมือยิงบอกว่าที่ทำไปเป็นเพราะว่าทั้งโกรธทั้งเมาค่ะ
ล่าสุดก็ทางญาตินำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้ว

โดยเฉพาะลูกสาวของผู้ตายอายุแค่เก้าขวบ
ร้องไห้เรียกหาแม่อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีการยิงกัน
และมีผู้เสียชีวิตสองรายที่บ้านพักในตำบลวังพัฒนา
อำเภอบางซ้ายที่พระนครศรีอยุธยาค่ะ
ตำรวจภูทรบางซ้ายพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ซึ่งก็เป็นบ้านปูนหนึ่งชั้น
ภายในบ้านใกล้กับโซฟาไปพบร่างนางสาวระดาวัน

หงายสวมเสื้อแขนยาวสีน้ำตาลกางเกงวอร์มสีดำ
โดยถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิด
บริเวณหน้าอกขวาห้านัดนะคะ
และมีนางประทุมชาวหน้าไม้อายุหกสิบแปดปี
แม่ของผู้เสียชีวิตถูกยิงสี่นัดตามลำตัว
บาดเจ็บสาหัสอยู่ภายในห้องครัว
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบางซ้าย
แต่ว่าก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็พบปลอกกระสุนขนาดเก้ามิลลิเมตรเก้าปลอก
และแมกกาซีนหนึ่งอันที่ใช้แล้วตกอยู่ในครัวค่ะ
ทางด้านของนางละลิตาเรืองฤทธิ์อายุยี่สิบเก้าปี
คนนี้เป็นน้องสะพ้ายของผู้เสียชีวิต
ก็ให้การบอกว่านางสาวรัฐดาวัน
เป็นสมาชิกอบตหมู่แปดวังพัฒนา

บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านของนางละลิตา
ส่วนบ้านของนางสาวระดาวันก็อยู่ติดติดกัน

เป็นช่วงเวลาประมาณสิบหกนาฬิกาสามสิบนาที

แต่พบว่านางสาวรัตดาวันเสียชีวิตแล้ว
ที่บริเวณห้องถงในบ้านของเธอ
และยังไปพบนางปฐุมแม่ของผู้เสียชีวิต

ทั้งสองคนเนี่ยถูกนายธวัฒน์สุลิลา

สามีของนางสาวลัดดาวัน
บุกเข้าไปยิงที่บ้านของนางละลิตา
โดยนางละลิตาคาดว่านางสาวระดาวันต้องวิ่งหนี

ก็เลยทำให้ถูกยิงไปทั้งสองคนค่ะ
ฟังเสียงน้องสะพ้ายของผู้ตายกันหน่อยค่ะ แม่ผัวหนูเขาก็จะห้ามตลอดเฮ้ยค่อยๆคุยกันนะอะไรนะเออมึงอะไรอย่างนี้อะนั่นก็นั่นไป ก็ไม่ได้มีอะไร ก็วันนี้ก็เถียงกันปกติทุกทีทุกทีหนูก็ยังว่าเฮ้ยมันอะไรกันวะเมื่อวานก็ยังเห็นดีกันเลยแบบกินกุ้งกินข้าวปกติพี่ชาย
ชีวิตปกติแต่พี่ผู้ชายเขาจะหาเรื่องพี่ผู้หญิงก่อนตลอด

ในที่สุดตำรวจก็สามารถรวบตัวผู้ก่อเหตุได้นะคะ

ผู้ก่อเหตุยังไม่ยอมให้ปากคำ

อ้างแค่ว่าที่ทำไปเพราะโกรธทั้งเมาด้วย
ซึ่งตำรวจก็จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาในวันพรุ่งนี้นะคะ
และช่วงประมาณสิบห้านาฬิกาที่ผ่านมา
ญาติของผู้เสียชีวิตก็นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วค่ะ

ท่ามกลางเสียงร้องไห้ของลูกสาวอายุเก้าขวบนะคะ
ที่เธอก็ร้องหาแม่อยู่ตลอดเวลาด้วย